มีอีกหนึ่งพิธีกรรมที่จะพาไปดูที่ภาคใต้

ก็คือมีชายสูงอายุลักษณะคล้ายกับว่าโดนเข้าทรง
แล้วก็กระโดดออกมาจากพิธีกรรม
บางคนบอกว่าท่ากระโดดคล้ายกับท่าสุนัข

ดูสิท่า

ดูสิลักษณะคล้ายเหมือนคลานหรือกระโจนอะไร
ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมคลิปนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะคะ
เนื่องจากว่าภายในงานมีการจัดพิธีกรรมบางอย่าง
มีการสวดเป็นภาษาใต้ด้วยประกอบกับเครื่องดนตรีคุณเห็นไหม

ชายคนนี้หลังจากที่เข้าพิธีอยู่ระหว่างทำพิธี
มีชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนุ่งจงกระเบนสีน้ำเงินด้วยนะ

จะบอกว่าเหมือนของขึ้นก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
แต่กระโดดออกมาจากพิธีคล้ายกระโดดคล้ายกลบกบไหม
หรือกระโดดคล้ายกับสุนัขไหม

เหมือนกบใช่ไหมคุณว่าเหมือนกบใช่ไหม
แล้วหลังจากที่ผู้ชายคนนี้กระโดดลงมาแล้วเนี่ย
ก็ก้มไปกินอาหารที่วางอยู่ในถาดกับพื้น

ก็มีการเข้าไปดมคลอเคลียร์กับผู้หญิงคนหนึ่ง

ลักษณะแบบนี้คือเหมือนสุนัขใช่ไหมคะ
แล้วพอทานเสร็จคอเคลียร์เสร็จ
กระโดดกลับเข้าไปสู่พิธีเหมือนเดิม
ใช่แหละบางคนเขาบอกลักษณะเหมือนคุณชนะบอก

แต่จากภาพที่เห็นไม่ได้มีการระบุรายละเอียดเอาไว้
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
แม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเขาเอามาแชร์เอาไว้
มีคนเข้าไปดูและแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ส่วนใหญ่บอกว่าลักษณะท่าทางคล้ายสุนัขมากกว่ากบ

นี่เขาเขียนว่าพระเจ้าเป็นความอุทานนะคะ
เหมือนแบบโอ้พระเจ้าอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ต้องมีท่าทางลักษณะอาการแบบนี้

เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอาการของขึ้น
ส่วนใหญ่จะเกิดจากรอยสักยันต์อะไรต่าง
ท่าทางเนี่ยมักจะออกอาการตามรอยสัก
อย่างเช่นคุณศักยักษ์คุณก็จะท่าทางเหมือนยักษ์
คุณศักดิ์ราชศรีคุณก็จะมีท่าทางแบบว่าเหมือนราชศรี
แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นท่าทางของกบหรือสุนัข
อย่างที่เห็นในคลิปนี้แต่ถ้าศักดิ์รูปกบหรือสุนัข
อันนี้ดิฉันไม่เคยได้ยินนั่นดิไม่แน่ใจเหมือนกัน

ก็เอามาให้ดูกันแล้วกันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ